นั่นแหละครับคุณผู้ชม เอาไปกัน โอ้โห
กันซื่อเลย เอาไปเออ แต่ว่าผมสงสัยว่ามันยกได้ยังไง ใช่ กลางวันแสกๆเลยอะ อันเบลเลอร์
คนร้ายเนี่ยพยายามยกฝาตะแกงเหล็กท่อระบายน้ำครับน้ำหนักจริงจริงเลย
กว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัม เออขึ้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ขี่หนีเนี่ย โอ้โห
ไปแล้วไปแล้วขี่หนีแล้วอ้าวแล้วแล้วลูกไอ้ใครใครถ่ายอะ
ใครถ่ายใครบันทึกภาพอะนี่แหละครับพลเมืองดีเขาเห็นเขาขับรถตามไป
ตามไปแล้วโอ้โหชื่นชมจริงนะพี่เขาไม่ลดไม่ละนะดอม
ครับตามเนี่ยตามยาวเลยเนี่ย เนี่ยฮะไม่ลดไม่ละโอ้โหนี่แหละครับ
พยายามจะตามคนร้ายเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันแสกนะครับวันที่สามสิบ
พฤศจิกายนที่ผ่านมาบนถนนเรียบเนินฝั่งขาเข้าเมือง
ใกล้กับสี่แยกครับสี่แยกไฟแดงพญาตรังอยู่ฝั่งตรงข้ามจวนผู้ว่า
ราชการจังหวัดจันทบุรีโอ้ โห มันยกหน้าจวนเลยเว้ยโอ้โห อุกอาจ
สอบถามพลเมืองดีครับเล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุครับ
ขับรถผ่านมาเห็นแล้วเห็นเหตุการณ์เนี่ยคนแต่งกายแบบเนี้ย
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไม่ใช่พนักงานเทศบาลหรอกก็ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ย
ทึกภาพเอาไว้นะครับบันทึกเอาไว้แล้วก็ขับรถติดตามคนร้ายไปนะฮะ
นี่แหละคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนไปนอกเมืองนะครับแล้วไปกลับรถเอาคลาดกัน
คลาดกันแม่ทำไมอะคือรถมันขวาง รถมาขวางก็เลยคลาดกันแต่พี่เขานี่
ดอมดูความพยายามดูความเป็นพลเมืองดีแล้วดูความเป็นไหวพลิบ
พี่เขาขับรถต่อไปไหนรู้ไหม ร้านรับซื้อของเก่า ไปไหน อ๋อคือรู้เลยแหละ
ไม่เพราะว่าเอาไปก็ต้องนี่ไง นี่พลเมืองดี เราไปเจอด้วยเหรอ?
ไปเจอดิดอมไปเจอปั๊บนี่แหละคาดว่าอันนี้แหละอันที่ขโมยมา
ที่ถ่ายอยู่เมื่อกี้บันทึกภาพไว้แล้วขอข้อมูลจากร้านรับซื้อ
เก็บไว้เป็นหลักฐานให้ตำรวจ โอ้โหนี่นะ ถ้า จับไม่ได้เนี่ยโอ้โห สุด ยอดเลยอะ
เสียใจตายเลย นายกิจธพร โชธสุวรรณนายกเทศมนตรี
เมืองจันทบุรีบอกว่าเคยเกิดเหตุลักษัพลักษณะเดียวกันมานี้
แต่ไม่แน่ชัดว่าเป็นคนเดียวกันในคลิปหรือเปล่าคาดว่าคนร้ายอ๋อ
มีน่าล่ะคือแม้จะยกยากแต่เตรียมการมาก่อน
เตรียมยังไง คือมันคงมาตัดไว้ดอม มา เตรียมยังไง อ๋อ
คือตัดไว้ให้ให้เกือบขาดอะ ให้เกือบขาดเสร็จปั๊บ อ่า
อย่างเดียว แล้วก็มาเอาที่หลัง
นี่แหละครับโอ้โหมูลค่าของตะแกงเหล็กชิ้นนี้นะ
ถ้าสมมุติไปซื้อมาไปทำมาไปจ้างเขาทำ
แล้วเอามาติดเนี่ยมันอยู่ระหว่าง

พอไม่มีตะแกรงเนี่ย ดอมคิดดูเกิดมอเตอร์ไซค์ขับแบบเลี่ยนมามองไม่รู้
หรือคนคนเดินเล่นโทรศัพท์ ลงไปเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชม ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทมาอยู่ที่วัสดุและขนาดความกว้าง
ครับ นะแต่ถ้าไปชั่งโลขายอะไปชั่งโลขายเต็มที่ได้
พัน ทั้งแผงอะประมาณประมาณได้ได้ไอ้เนี่ยได้ได้ประมาณ อันนี้โดนกดราคาแล้ว
แต่เอาจริงพวกร้านรับซื้อของเก่าคือก็ต้องเอ๊ะไว้ตั้งแต่แรกแต่มาขายแล้วไงมัน
มันไม่ปกติอะ จู่ๆคนธรรมดาบุคคลธรรมดาที่ไหนเอาตะแกรงเหล็กนี้มาขาย เออนะ
นี่เทศบาลก็ให้นิติกรไปแจ้งความแล้วเดี๋ยวจะเพิ่มมาตรการป้องกันทรัพย์สินของเทศบาลให้รัดกุมมากยิ่งขึ้น
ส่วนฝาตะแกงที่หายก็ไปเอาเนี่ยเห็นไหมก็ต้องไปเอาฝาท่อคอนกรีตมาติดตั้งไว้แทนก่อน
รู้ชื่อเขามากเลยอะ ใช่ เนี่ยเอาเอาไอ้เนี่ยมามา

แล้วยังไงมันปลอดภัยมันแข็งแรงมันใช้ได้แทนกันได้ไหมท่านนายก
ยังไงฝากดูเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ

โอ้โหพี่พลเมืองดีเขาทำขนาดนี้

อยากจะประกาศชื่อดังให้ในรายการเลย